ก็มีความคืบหน้าออกมาเกี่ยวกับเรื่องของรถตำรวจเมื่อสักครู่นี้นะครับ
โดยทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ออกมาเปิดเผยผลการตรวจสอบนะครับ
ทั้งจากประเทศต่างรวมทั้งผลการตรวจสอบรถคันเมื่อสักครู่นี้
ประเทศก็ยืนยันว่านางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ได้เดินทางไปที่นั่น

ส่วนรถคันเมื่อสักครู่นี้พลตำรวจเอกศิวรารังศรีพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และตำรวจพิสูจน์หลักฐานวันนี้ไปตรวจสอบนะครับ
เป็นรถตราโล่หมายเลขทะเบียนคลคังหอหีบ เจ็ดสามสามสี่ กรุงเทพมหานคร
เพื่อคลายข้อสงสัยให้กับสังคม
หลังจากปรากฏเป็นข่าวว่ารถคันนี้เป็นรถคันที่พานางสาวยิ่งลักษณ์
หลบหนีไปเมื่อคืนวันที่ยี่สิบสามสิงหาคม
ไม่ไปฟังคำพิพากษาของสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
เมื่อ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา
เป็นรถสายตรวจของตำรวจสนราชพร้าว
เดินทางไปตรวจตู้ภายในป้อมยามข้างบ้านอดีตนายกรัฐมนตรี
ตามวงรอบปกติแล้วก็เปิดสัญญาณไซเรน
เพื่อขับไปโดยใช้เส้นทางปกติด้วย

โดยร้อยตำรวจเอกวิรัตเนื้อแก้วรองสารวัตรปราบรามสนลาดพร้าวที่ทำหน้าที่สายตรวจในคืนวันนั้น
ได้เข้าไปตรวจกับลูกน้องอีกหนึ่งคนตามปกติ
ยืนยันว่าตรวจพื้นที่ตามวงรอบไม่พบสิ่งผิดปกติ
แล้วไปตรวจก็ไปตรวจที่หน้าบ้านนะคุณอริยา ค่ะ
เพราะไม่สามารถเข้าไปในบ้านได้ตรวจแค่รอบบ้าน
เพราะว่าเป็นบ้านที่มีรั้วรอบขอบชิด
ขณะที่การตรวจสอบรถ ก็พบรถต้องสงสัยหนึ่งคันนะ

แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดเรื่องของรถต้องสงสัยคันนั้นได้
แต่ว่าเปิดเผยไม่ได้นะฮะก็คือมีความคืบหน้าฮะ

ก็ติดตามอยู่หนึ่งคันนะฮะนะฮะมันต้องเกี่ยวข้องเลยครับ ใช่ที่ปรากฏในภาพอะไร

ก็ผมเรียนได้แค่นี้นะฮะเรียนได้แค่นี้
นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
คืนนั้นหลายคันหลายเที่ยว

แคมรี่วีออสฟอร์จูเนอร์อะไรเยอะแยะไปหมด
แล้วก็รถตราโล่ที่บอกนี่คือตรวจสอบแล้ว
แต่ตอนนี้ยังมีอีกหนึ่งคันนะ
ที่ยังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลกับสื่อได้นะคะ
ทีนี้เรื่องรถไปแล้วคุณผู้ชม

บุคคลใกล้ชิด สิบสี่ คนที่ก่อนหน้านี้ปรากฏออกมาเป็นข่าว
ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเรียกเข้าให้ปากคำแล้วนะคะ

แล้วก็คำให้การเบื้องต้นให้การเป็นประโยชน์ค่ะ
ขณะที่การติดตามหาตัวนางสาวยิ่งลักษณ์
ล่าสุดหน่วยงานทั้ง สิบห้า หน่วยที่เกี่ยวข้อง
ก็มีการรายงานผลการตรวจสอบมาแล้วนะคะ
ถือว่าตอนนี้เกือบครบสมบูรณ์แล้ว
ซึ่งเบื้องต้นยังไม่พบตัว
รวมทั้งตำรวจสากลแล้วก็กองการต่างประเทศ
รายงานกลับมาว่าในกัมพูชาแล้วก็สิงคโปร์
รวมถึงที่ดูไบก็บอกด้วยค่ะว่าไม่พบเบาะแส
ส่วนข้อมูลจากการตรวจคนเข้าเมือง
ก็ตำรวจตระเวนชายแดนก็บอกเหมือนกันนะคะว่าไม่พบตัวค่ะ
ครับ นี่คือความเคลื่อนไหวของภาพรวมเกี่ยวกับเรื่องนี้ในวันนี้นะครับ